เบื้องต้นเนี่ยมีการจับผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
แต่ผู้ต้องสงสัยยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไป
รักษาแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะคุณตามะลิกลางสาธรณ์วัยแปดสิบสองปี
พ่อของดาบตำรวจพิลมกลางสาธรณ์ผู้บังคับหมู่กองกำกับการ
สืบสวนภูทรจังหวัดชายภูมิถูกคนร้ายเอาค้อนทุบเข้าไปที่หน้า
จนเป็นแผลเลือดไหลอาบท่วมหน้าเลยนะคะนอนสลบอยู่บนแคร่ไม้
หน้าสวนใกล้ทุ่งนาของคุณตาท้ายหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ในจังหวัดชายภูมิค่ะ
เจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมิแล้ว
เบื้องต้นเข้าตรวจที่เกิดเหตุ ในห้องไม้บ้านสวนเนี่ย
มีค้อนเปื้อนเลือดวางอยู่แล้วก็ขวดเหล้าหนึ่งขวดด้วย
ดาบตำรวจพิลมลูกชายเขาบอกว่าเขารู้เรื่องจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยโทรมาบอกเขาว่าพ่อถูกตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่บ้านสวนหลังบ้าน
เขาก็รีบเดินทางมาดูเลยปกติเนี่ยจะกลับมาที่สวนก็บ่อยอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งจะกลับไปช่วงเย็น
พอรู้ว่าพ่อกลับมาจากงานศพของเพื่อนบ้านแล้วก็มีเพื่อนตามมาที่บ้านสวนด้วยเพื่อดื่มเหล้ากัน
ก็ไม่ได้อะไรเขาก็ออกไปทำงานออกไปข้างนอกของเขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็มารู้ข่าวนี้เข้า ตำรวจคุมตัวชายต้องสงสัยได้หนึ่งคนนะคะ
ที่บอกว่าต้องสงสัยเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าและตามตัวเนี่ยมีรอยเลือดเปื้อนอยู่
ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักแต่เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในอาการมืนเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องแต่ว่าให้การปฏิเสธนะคะค่ะดาบตำรวจพิลมลูกชายของผู้บาดเจ็บอะค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพร้อมกับพันตำรวจโทจักรพบศรีหนารองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ
แล้วก็ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายด้วยตัวเองเลยนะคะตั้งใจว่าจะต้องจับคนร้ายที่ทำแบบนี้กับพ่อของเขาให้ได้
อะหวังว่าน่าจะจับได้ในเร็ววันเพราะว่าอาวุธก็น่าจะอยู่ตรงนั้น ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่ามีการสอบเค้นผู้ต้องสงสัยได้อะไรเพิ่มบ้าง ค่ะ